เปลี่ยนอารมณ์ไปอีสานกาลสินที่นั่นเขาแข่งขันงมกุ้งมือเปล่า
งานนี้งานใหญ่
ไปกันฮะที่ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมภูสิงศ์มหาวิทยาลัยกรสิน
ตำบลภูดินอำเภอเมืองจังหวัดกาลสินนั่นแหละ
กิจกรรมนี้เขาจัดขึ้นนะที่บริเวณตรงนี้ฮะ
เขาบอกว่าจัดขึ้นเนี่ยให้แข่งขัน
งมกุ้งมือเปล่าในบ่อดินชิงช้ำโลก

ไม่รู้เหมือนกันว่าโลกนี้มีแข่งชิงแชมป์งมกุ้งเปล่า

มาร่วมกิจกรรมกันมากมายเลยทีเดียว
มีผู้แข่งขันสักประมาณสามสิบคนได้
กติกาง่ายตามชื่อการแข่งขันฮะ
ก็คือใช้มือเปล่าเนี่ยงมกุ้งจับกุ้งให้ได้
ในเวลาการแข่งขันสามสิบนาที
ใครจับกุ้งได้เยอะสุดชนะไปเลย
ก่อนที่จะเริ่มแข่งขัน ต้องมีท่านประธาน ลูกเองบ่
นั่นก็คือคุณสำเริงม่วงสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน
มาสร้างสีสันในการเปิดงานนี่ เป็นไง
ปล่อยกุ้งลงไปก่อน ทำการหว่านแห และก็

พอหวานแหปั๊บแปลว่าเริ่มในการแข่งขันได้
และทุกคนก็ลงไปแข่งขันเห็นไหมลงไปงมกุ้งแบบนี้
มันยังไงกันล่ะในช่วงระหว่างรอเพราะแข่งขันสามสิบนาที
แล้วหายไปไหนแล้ว ท่านรองประธานมาเปิดงานบอกไม่ไหวไม่ไหว
เห็นแล้วมันคันไม้คันมือ ขอไปแจมด้วยเลย
หวานแหปุ๊บโดดลงตามเลย เอาไปดูหน่อยฮะ
ท่านรองท่านรองได้กุ้งแล้วทำไมจับมือเดียวอะ

ถูกไม่งั้นเดี๋ยวผ้าถุงมันหลุดเดี๋ยวจะตกใจ

นั่นถ้าเกิดผ้าถุงหลุดแล้วท่านรอง
ในน้ำมันจะมีปลาด้วย
แซวเล่นอำอำขำนะคุณผู้ชมนะไปดู
เมื่อแข่งขันครบสามสิบนาทีใครเป็นผู้ชนะเลิศ
นี่ตามนี้เลยครับเหล่าบรรดานักแข่งขันที่ลงไปงมกุ้งโชว์ผลงาน
โชว์ผลงานและคนที่เขาชนะเลิศ
เขาก็ได้รับรางวงรางวัล นี่เห็นไหมมี ถ้วยรางวัลด้วยนะ อืม อ๋อ มีถ้วย รางวั
รางวัลชนะเลิศนะและที่สำคัญคืออะไรกุ้งฮะ
ได้ไปเลย เอาไปเลย ไม่ต้องมาคืนเอาไปกินกันให้อิ่มหนำสำราญ
เอาไปประกอบอาหารคือให้กันทุกคนจริงที่มาร่วมกิจกรรมนี้นะครับ
สำหรับการจัดโครงการมหากรรมเกษตรสร้างสรรค์ภูสิง
กิจกรรมงมกุ้งบ่อดินชิงแชมป์จังหวัดกาลสินเนี่ย
เขาแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร
ที่แบบสร้างมาแบบครบวงจรแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้
และสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอีกด้วย
และทั้งหมดทั้งมวลเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
แล้วจับกุ้งกันไปเรียบร้อยแล้ว